เผยแพร่ภาพทางโซเชียลมีเดีย

แต่ว่ายังปฏิบัติหน้าที่อยู่ค่ะ

ใช่ค่ะ ไปดูภาพกันเลยนะคะ
อ้างว่าชายที่อยู่ในภาพก็คืออาสากู้ภัย
กำลังช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ตัวเอง
ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำมาหมาดเลยนะคะ
ทำกลางเสียงชื่นชมและก็ความสงสัยจากชาวเน็ตนะคะ

เออยังใส่ชุดคนไข้อยู่เลยอะ เออ ใช่ค่ะ
ส่วนสาเหตุใดจึงสวมชุดโรงพยาบาลออกมาแบบนี้
ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยนะคะว่า
จากนายประยูนน้อยบัวงามหรือว่าคุณโรส
ชายผู้ที่อยู่ในภาพนี่แหละนะคะ
บอกว่าบ่ายวันอาทิตย์ขับรถตกคลอง

ทำให้ทรัพย์สินทุกอย่างนั้นตกลงไปในน้ำ
จากนั้นก็เข้ารักษารักษาตัวที่โรงพยาบาลบางเลน
ก่อนที่จะขอคุณหมอกลับบ้าน

สาเหตุที่สวมชุดคนป่วยไปปรากฏในภาพนะคะ

ตกลงไปพร้อมกับรถที่ประสบอุบัติเหตุ
ลูกชายที่มารับจึงไม่สามารถเข้าห้องพักพ่อ

ทางโรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย
ลูกมารับกลับบ้านแล้วก็ให้ไปทั้งชุดเลยนะคะ

แต่ขณะกำลังกลับบ้านกลับที่พัก

ได้พบอุบัติเหตุที่บริเวณถนนพลดำริ

เป็นหญิงวัยรุ่นขับรถชนท้ายรถกระบะนะคะ
จึงบอกให้ลูกชายจอดจอดจอดจอดรถ

แล้วก็ประสานกู้ภัยคนอื่นให้มารับตัว
แม้ว่าลูกชายจะพยายามห้าม
แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณของอาสากู้ภัย
ทนไม่ได้ค่ะที่จะเห็นคนเจ็บนั้นนอนอยู่บนถนนแบบนั้นนะคะ
ส่วนรถที่ขับตกคลองนะคะของตัวเองของคุณประยูนนะคะ
เล่าว่าเพิ่งซื้อมาในราคา เจ็ดหมื่น บาท

ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวล่าสุดก็กู้ขึ้นมาแล้วนะคะ
อยู่อู่ตอนนี้ตีราคาค่าซ่อมออกมาแล้วประมาณ สามหมื่น บาท
คาดว่ารถคันนี้ก็อาจจะเป็นรถอาสากู้ภัยต่อไปนะคะ